เพื่อนนักแสดงที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ที่อยู่ในใน
ดีมากเพราะว่าเขาก็รวบรวมแต่ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่เด็ด
ทั้งเมืองนอกและเมืองไทยเอาไว้ด้วยกัน
แล้วก็เวลาเข้าไปเนี่ยคือของมันเยอะมาก
แต่ว่ามีพนักงานที่ให้บริการดี
สามารถเลือกของได้ถูกใจตรงกับผิวหน้า

ไหมครีมเหมาะกับผิวหน้าของเราหรือเปล่า

ซึ่งปีนี้ก็เป็นเปิดเป็นสาขาที่สี่แล้ว

แบบนี้ไม่ยากแล้วถ้าสมมติจะซื้อของให้เบลล่า ก็
จริงแล้วบอกได้ครับแต่ว่าผมไม่รู้จักครับ
ต้องบอกแล้วเขียนได้แล้วก็พี่พนักงานครับช่วยด้วย
ฝากเชิญชวนหน่อยมาที่นี่กัน ครับ
ผมก็คนที่มองหานะครับผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับความงามนะครับ
มีให้เลือกแน่นอนนะครับที่นี่เลยครับ
แล้วก็ใครนะครับที่แบบอยากจะแบบได้ผลิตภัณฑ์ที่แบบรวบรวมจากทุกมุมโลก
ผลิตภัณฑ์ที่ดารานักแสดงของเมืองไทยใช้กันก็ให้มากันเยอะครับ
สินค้าไม่แพงด้วยครับผมมีแต่ของดีๆทั้งนั้นครับ อะพี่เวียร์เข้าเรื่องเลยล่าสุดโดนเมาว่าเป็นคนติดแฟน คนอวด แฟน สองพันสิบแปด ครับ โอ้ยไม่ครับ
นี่น้อยที่สุดแล้ว เออ แฟนแฟนเราทำได้หลายอย่างอะไรอย่างเงี้ย เออไม่หรอกครับคือคือคือคือไม่ครับคือจริงๆแล้ว คือผมอย่างที่บอกอะคือผม
เป็นคนชอบถ่ายรูป แล้วเวลาถ่ายรูปคือถ้า
เราไม่ลงอะมันก็เปลืองฟิล์มอะ เราก็เลยเฮ้ยคุณผมขอลงรูปคุณหน่อยนะอะไรเงี้ยครับแบบ ก็แล้วแต่
แต่บางครั้งต้องให้เขาดูก่อนครับ ว่าว่าผ่านไหมหมายถึงว่าผ่านหมายถึงว่าเขาสวยหรือเปล่า
ถ้าโอเคแบบดูไม่อ้วนหรือว่าถ่ายออกมาแล้วดี
คือบางทีมุมมุมภาพเราบางไปเสยบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยบางรูปก็แบบบางรูปนี้ไม่ได้นะอะไรเงี้ย

ว่าไงบ้าง ก็เขาก็จะได้รู้มุมต่างที่น้องอาจจะแบบ
อย่างน้องเล่นกีต้าเป็นบางคนอาจจะไม่รู้อะไรอย่างนี้
อย่างน้องแบบ ชอบถ่ายรูปอะไรอย่างนี้
ก็ผมว่ามันก็เป็นมุมที่ที่บางคนก็อาจจะไม่รู้เขาว่าดีจังเลยแบบอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่นะจริงๆผมอะผมว่าผมแบบยังเด็ก
คือผมก็ถ่ายไปเล่นไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ก็มันก็สนุกดี
มันเหมือนกับว่าก็เหมือนเราก็อยากจะเก็บความทรงจำในแบบโมเมนต์ต่างๆกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
กับ กับ ครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าบางที มัน มันก็ดี
ช้าบ้าง เล่นแบบเล่นเล่นเล่นกล้องที่เป็นกล้องแบบกล้องฟิล์มบ้างอะเออมันก็ดูช้า
มันทำให้เราใช้ชีวิตช้าลงอะไรอย่างเงี้ย พี่เวียร์มีคนจับผิดบอกว่ารูปรูปเราเองยอดไลค์น้อยหน่อย
ครับผมก็เลยต้องลงรูปน้องเยอะครับ

เขาก็มาแซวผมครับเปล่าหรอกครับก็คือจริงแล้วแบบ
คืออาจจะมีแฟนคลับของทั้งน้องแล้วก็ของทั้งของตัวพี่เวียเอง
แล้วก็ของคนที่เขาไม่คาดฝันว่าพี่เวียจะลงรูปน้องอะไรอย่างนี้
เขาแบบเขาคงตื่นเต้นแล้วก็ดีใจอะไรอย่างนี้
รูปผม รูปผมเองนะ คนไลค์น้อยมากครับ
รูปที่ผมถ่ายแบบพวกถ่ายวิวอะไรเนี่ยแทบไม่มีใครมาสนใจเลย

น้องคนคนก็ให้ความสนใจเยอะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
เอ่อ ก็ถ้า
ถ้ามีงานหรือมีอะไรหรือว่ามีโอกาสได้ไปไหนมาไหนอะไรอย่างนี้ก็จะพยายาม
จะมีทริปเร็วๆนี้ไหมคะ อ่า
ถ้าไปกับกับน้องยังครับน้องยังแต่ว่าคือคือเหมือนช่วงนี้
ช่วงนี้แบบเหมือนเร่งถ่ายทำอะไรอยู่อะไรอย่างนี้ครับ
น่าจะเป็นช่วงแบบสงกรานต์หรือว่าหลังจากนั้นอะไรอย่างนี้ครับ

อาจจะมีไปทำบุญเพราะว่ามันเป็นช่วงใกล้ถึงวันเกิดเราด้วย
แล้วก็มันเป็นช่วงหยุดยาวอะไรเงี้ยอาจจะมีเว
แบบอาจจะแบบลองชวนกันว่าอยากทำบุญหรือเปล่า
ก็ตั้งใจจะชวนอยู่แล้วครับเพราะว่าเหมือนจริงแล้วส่วนตัวของน้องเอง
เขาก็จะมีที่ที่เขาทำบุญกับแฟนคลับเขาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
เขาก็มาชวนว่าพี่อยากไปด้วยไหมอะไรอย่างนี้ครับ

อันนี้มันต้องดูว่าแบบเวลาแบบมันเหมาะสมหรือเปล่า
ถ้ามันเหมาะสมก็ยังไงก็ได้อยู่แล้วครับ
ไม่มีคือคือผมเชื่อว่า ผู้หญิงนะ ลงหนึ่งรูปเนี่ยใช้เวลานานนะครับ

ผมเชื่อว่าต้องต้องมีการแบบ คิดมาแล้วว่ารูปนี้คือเด็ดแน่นอนสวย
จริงครับแหมเดี๋ยวนี้ไม่มีใครลงแบบลูกตัวเองดูนึกออกไหมฮะ

ไม่นะครับคือเหมือนกับว่าด้วยความที่ เขาสวยนะครับ
เขาก็โตแล้ว มันก็อยู่ในวัยที่ผมว่าดีมากครับ
ไม่ครับ เขาบอกอะไรนะฮะ ใช่ครับ
เราโชว์ในแนวแบบออกกำลังกาย
อะไรเงี้ย ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่าด้วยความที่ที่ member อะมัน
ไว้คนละที่แล้วก็เหมือนเหมือนเขาจะถนัด
อีกรูปแบบหนึ่งคือผู้หญิงเนี่ยเขาจะเล่น
ลาทิสก็จะเล่นโยคะ ส่วนตัวผมก็จะไปเป็น

แบบหนึ่งที่แบบมันต้องใช้

เงี้ยครับก็เลยก็เลยแยกกันแต่ว่าถ้ามี
วิ่งมีอะไรก็พยายามชวน

เนอะเออก็เดี๋ยวรอแบบ

วิ่งครับ ได้ดูตอนสองครับ
ได้ดูหน่อยนึงอะครับคือคือคือจะพยายามดูนะครับ
แต่ว่าคือเวลาอะไรอย่างนี้

แต่ก็พยายามเขาก็

สบายครับรู้เลยว่าตอนนี้

เขาเรียกแซวกันว่าอะไร

ครับ ชื่นใจไหมคะแฟนเราเก่งขึ้น ผมว่าเขา
เขาเป็นคนตั้งใจแล้วก็เหมือนเขาแบบเขารักในอาชีพเขาแล้วก็เขาตั้งใจมาก
เราก็ดีใจที่แบบที่เรตติ้งเขาดีแล้วก็มีคนมีคนดูเยอะมีคนชมผ่านผมมาเยอะ
แล้วก็มีผู้ใหญ่หลายคนที่แบบชมเขาเยอะเราก็แบบเราก็ดีใจ
แล้วก็แบบไลน์บอกว่าเนี่ย มีแต่คนชมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเออขอบคุณแบบดีใจมากเลย
เพราะว่าเขาก็กลัวว่าคนอาจจะไม่ชอบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่ว่าพอมันออกมาแล้วแบบกระแสมันดีเขาก็เขาก็
เขาก็ดีใจครับ เรามีแซวๆเขาในบทบาทตัวละครไหมคะ ไม่ครับผมว่า
มันก็ มันก็เป็นในรูปแบบของ ของบทละครที่ให้ออกมา
แล้วแบบเหมือนเขาอาจจะแบบเขาเล่นถึงอะมันก็เลยแบบสนุกอะไรเงี้ยครับ พี่เวียค่ะพี่โออนุชิตก็ลงแซวด้วยเกี่ยวกับโบย่า ครับ
ก็ดีครับ ใช่ครับ มันก็น่ารักดี
แล้วก็ จริงแล้วจริงแล้วแบบ
คือคนคนดูชอบเรื่องนี้เยอะผมผมเดาว่ามันน่าจะเป็นด้วยความที่แบบ มันมันแปลกดี
แล้วแบบเขาเล่นได้เนอะอะไร

ไม่เลยครับเขาเก่งอยู่แล้วครับ ผมผมก็อาจจะแบบ อาจจะช่วยแนะนำได้บ้าง
แต่แบบแต่ผมเชื่อว่าเขาทำได้อยู่แล้ว